แม่บ้านประจันบาน

ใช่นะสิคือตอนนี้อยากจะให้น้องมิ้นพาไปหาอะไรอร่อยกิน
แต่ต้องขอบอกนะว่างานนี้ต้องเป็นของอร่อยหลักสิบเท่านั้น

ไหมว่าของอร่อยเนี่ยพอถูกอีกเนี่ยมันก็ยิ่งกินกินได้เยอะมันถูกมันก็อ้วนนะสิคะคุณ
วันนี้เราก็ต้องของหาของอร่อยๆแล้วก็แบบว่าราคา

ใช่งานนี้รับประกันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้หิวจริงอะไรจริงอะ

ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
ถึงช่วงนี้ค่ะของอร่อยหลักสิบค่ะ มินจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาจิบกาแฟชิลๆกันที่ร้านที่ตั้งอยู่ถนนพระสุเมรุค่ะ

มีการให้บริการนะคะ ปั่นจักรยานฟรีด้วย
สามารถยืมได้ตั้งแต่ร้านเปิดแล้วมาคืนตอนร้านปิดก็ได้ค่ะ
แหม มีบริการดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านแห่งนี้นะคะ เจ้าของค่ะตั้งใจจะให้พื้นที่นี้นะคะ
เป็นที่พบปะสังสรรค์ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างช้าๆค่ะ
จึงเกิดไอเดียค่ะทำเป็นร้านกาแฟนะคะชั้นล่าง
แล้วด้านบนค่ะก็เป็นที่โชว์ของนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในศิลปะค่ะ
แหมบรรยากาศข้างในเนี่ยนะคะ เก๋ไก๋มากๆเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง
โอ้โห เป็นไงคะ เก๋มากๆเลย
เขายังขายด้วย อย่างเช่นอันนี้
อันนี้เนี่ยนะคะ มันมีชื่อว่าขี้เต่า

คีกี้เต่าเออเป็น woodcut นั่นเองนี่เขาก็จะแปะป้ายเลยว่า sold
แล้วนะคะ เก๋ๆมากเลยอะสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ
จิบกาแฟชิลๆเคล้างานศิลป์โอ้โห slow life สุดๆ มาถึงพระเอกของเรา
ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือของอร่อยหลักสิบ

มิ้นมีเมนู signature ของทางร้านมาแนะนำกันค่ะ

และทางด้านหน้าของมินนี่ก็คือเมนู signature ของทางร้านค่ะ
โอ้โหหน้าตา น้ำลายยืดแล้วค่ะตอนนี้
มาดูกันที่เมนูแรกอันนี้ค่ะนี่
นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะคะ
กลิ่นดีอะกลิ่นคือดีอะมาชิมกันเลยดีกว่า
บอกเลยว่ามัน มันสุดยอดอะขนลุกหัวขนลุกขึ้นมาหัว

นุ่มอะมันเป็นบางกรอบแล้วข้างในคือมันนุ่มชีสแบบยืดแล้วแบบ
คือมันแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงคือขอให้ได้มาลองค่ะ เมนูนี้คือแบบ เอาไปเลยสิบดาว
มาต่อกันที่ของหวานนะคะ อันนี้ก็คือ Honey Toast นั่นเอง
Honey toast เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นทั่วๆไปใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเราลองมาชิมของทางร้านดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
คือคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราทาน honey toast แล้วยิ่งเขาราดน้ำผึ้งมาด้วยใช่ป่ะคะ
ไอศครีมที่นี่นะคะเขาก็เป็น homemade ด้วย

ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับเมนู signature ของทางร้าน
เรามาถึงเมนูหลักสิบกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่าของทางร้านมีอะไรบ้าง
และนี่เลยค่ะก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านนั่นเอง

กับนี่เลย coconut honey
เป็นน้ำผลไม้
ก็คือน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ
แต่ว่าเอ๊ะมันมีชื่อมันมี honey

ใช่จริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือรสชาติเป็นมะพร้าว
แต่มีกลิ่นของน้ำผึ้งโอ้แปลก
มากเลยอะ อันนี้อร่อยค่ะ เหมาะสำหรับแบบอากาศร้อนๆเนอะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เติมความหวานให้กับร่างกาย
เหมาะมาก ๆ เลยค่ะกับ Coconut Honey แก้วนี้นะคะ
ราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เลิศค่ะ เอาไปเลย หก ดาว

อันนี้ ถือว่าเป็นเมนูที่
นั่นเองค่ะ เป็นของทานเล่นกรุบกรุบกรอบกรอบนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่แล้วทางร้านนะคะเขาทำซอสเองด้วย
อันนี้เนี่ยค่ะจะเป็นซอสบอลสมิกค่ะมาเคี่ยวจนข้น
ปกตินะเราจะใช้ซอสเนี่ยราดแต่สลัดใช่ไหม

เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
อร่อยมากเลยอะคุณผู้ชม

ปกติ balsamic มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆใช่ป่ะ
แต่อันเนี้ยคือแบบออกกลิ่นเปรี้ยวนิดนึง

แล้วก็มาต่อกันที่เมนูนี้ นั่นก็คือผักสลัดราดด้วยน้ำบัลซามิกที่ทางร้านทำเองนั่นเองค่ะ
เออร้านนี้เขาเก๋นะเขาทำเองเกือบทุกอย่างเลยอะ
เมนูนี้เหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่รักสุขภาพอย่างเช่นตัวมิ้นนะคะ
เป็นสาวที่แบบรักสุขภาพมากเลย เอ
ผักที่นี่สดมากจริงๆแล้วก็น้ำจิ้มรสชาติไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่า น้ำซอสของที่นี่เนี่ยเขาทำเองเด็ดมากเอาไปสิบดาว

มินแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนนะคะพระสุเมนอยู่ใกล้ๆกับแยกผ่านฟ้านั่นเองค่ะ
และสัปดาห์หน้านะคะ มินจะพาคุณผู้ชมไปกินอิ่ม นอนหลับกันที่ไหนนะคะ ต้องติดตามให้ได้
ไม่ใช่ ผิด

แต่ว่าหลังจากจบรายการก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ยังคงจัดเต็มจัดหนักให้คุณผู้ชมเนี่ย
ได้ชมชิมลิ้มรสความแซ่บของพี่อ๋อมและพี่ไอซ์ในวันพุธพฤหัสศุกร์กันต่อนะคะ
และสามารถติดตามพวกเราผ่าน ไอ จี หรือว่า เฟซบุ๊ก แม่บ้านประจันบานได้เลยนะคะ
ทุกวันทุกเวลาวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเพราะว่าอยากจะไปใช้ชีวิตโซไลฟ์บ้าง
อย่าเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราขอลาจากไปด้วยบรรยากาศ slow life slow life กันดีกว่านะคะ ต้องอินต้องอินไปด้วยกันนะคะ ต้องอิน
ใช่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ช้าๆบ้าง
หมายเลขหนึ่ง